สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh อะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าว ใส่ ไข่ สด ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่
ให้เยอะ คุณพระดำ
วานนี้เรื่องของคุณถูกเปิดเผยไปเยอะมากเลยนะ

เขาแชร์ไปเยอะมากที่คุณเห่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาต้องการได้ยินเสียงคำว่าหอน
เพราะคุณไม่ได้บอกคุณเห่าคุณต้องไปหอนอยู่หน้า
แต่คุณใช้คำว่าห้องห้องไม่ได้ คุณต้องบลูอย่างนี้ ครับผม มันดูหลอกลวงประชาชนเนาะ เออ

เหมือนนะคุณแม่ จะตบมึง โหดตัวชง

อนยังไงวะอู้อย่างเงี้ยทำไม่เป็นอะ บรูบรู

ตอนแรกเนี่ยก็คือเมื่อวานเวลามันหมดเร็ว

คือก่อนหน้านั้นน่ะเรานั่งกันอยู่ ไม่ต้อง

เขาเอาข่าวพิษกาชัยมาเปิด

คุณพระดำบอกเขาเขาคบกันนู่นนี่นั่นใช่ไหม

แต่เขามาบอกว่าอีหนุ่ม

ข้างหน้านี่เลย
หน้าสตูเลย อ่าแล้วเมื่อเมื่อวานนี้ก็หอนไปแล้วไง

หนุ่มอายุก็ปูนนี้แล้วเนี่ยบางทีลดละเลิกปล่อย
จบไม่ได้หรอกเพราะว่านานคือคุณจะตายคาจอ หนุ่ม แล้วที่หลังอย่า

แม่เป็นตัวอย่างนะเอาจริงคุณแม่พอคุณแม่รับผิดชอบคุณแม่พูดอะไรหนูจะเอาคุณแม่เป็นไอดอลหนูในการ

ทำอะไร ใช่ไงหนูยอมรับไงว่าหนู ว่าแน่คนจริง เออมดเขาพูดจริงอยู่แล้วเป็นคนจริงอยู่แล้วถูกต้อง เป็นคนที่เก่ง
ดีมากคนจริงหอนบอกจะเห่าก็เห่าจะหอนก็หอน ผมไม่โดนแล้ว เอ๊ะหนุ่มอยากจะโดนอีกแสนหนึ่งเหรอ ผมมีคดีกัน ไม่ใช่จะสมมติอย่างนี้ทุกวัน

คือเรื่องบางเรื่องมันไม่ต้องไปพูดหมดทุกอย่างก็ได้เนาะ
เหมือนเหมือนทรายมาดามฟินอะ ส่งเสื้อมาให้ปีใหม่ อ่าเป็นไง อืม

พอก่อนวันนี้เราไปดูสถานการณ์โควิดนะฮะ
จริงแล้วเราก็อยู่กับมันได้แล้วล่ะตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน
ยอดผู้ป่วยเราทะลุหมื่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว
นะครับหายป่วยไปแล้วแต่เราไม่ต้องกลัว
เพราะเราหายป่วยไปเนี่ยเกิน
เราหายป่วยไป เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ ยังคงรักษาตัว

แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอันนี้แหละน่ากลัว
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยเรารักษาหกสิบเจ็ดมาได้โดยตลอด
เพิ่มอีกสองคนเพราะฉะนั้นก็เป็นหกสิบเก้าคน
คนก็เลยไปไล่บอกผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็เป็นชายสัญชาติอังกฤษ
ไม่ใช่คนไทยนะฮะเขามีโรคประจำตัว
คืออย่างที่บอกว่าคนที่เป็นโควิดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดถ้าคุณเป็นเบาหวาน
คุณเคยตรวจเบาหวานกันบ้างไหมน้ำตาลคุณเป็นยังไง
วันนี้โควิดกับเบาหวานมันเป็นของคู่กัน ว่าน่ากลัว
แต่ฝรั่งคนนี้เขาเป็นทั้งไทรอยด์เขาเป็นทั้งเบาหวาน
ที่สำคัญก็เป็นมะเร็งปอดพี่หนุ่มมันก็จะเป็นโรคแทรกซ้อนได้
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนไทยอายุห้าสิบสามปีเขามีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน
เราสังเกตกันง่ายเลย คนไทยเป็นโรคเบาหวานเยอะแต่ไม่รู้ตัว
อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวคนไทยเป็นโรคเบาหวานเยอะแต่เราไม่รู้ตัวเอง
อ้าวนี่ใครเนี่ย อ๋อเป็นรูปวาด ตกตกใจเลย เป็นรูปวาด ชายไทยอายุ
หนุ่มตัดตัดภาพออกมานี่ ตัดภาพดำเลย ไม่ใช่
ผมขอโทษจริงผมไม่รู้เมื่อกี้ผมผมเห็นผมผมหันกลับไปอย่างเงี้ผมก็เห็นภาพ
ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมมีเขามีหนวดอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นหน้าของของที่เขาวาดวาดสร้างขึ้นมา

อย่าถามอะไรที่มันปัญญาอ่อนเข้าใจไหม

เงียบนะเงียบนะฮะเงียบครับรู้สึกห่างเหยแสนนึงมานานแล้ว

กัดอารมณ์เสียสามครั้งฉันปรับหนึ่งแสน

ใช่นางบ่นนางด่าไม่หยุด
จริงเหรอแล้วพี่หนุ่มก็จ่ายแสนนึง อืม

ถึงจะคุยถ้างั้นไม่ต้องคุย

อ่านไป โหข่าวแรกก็สามหมื่นแล้วเนี่ย ครับผม
เหลืออีกสองครั้งคุณยังมีโควต้าทำเลวได้อีกสองครั้ง
แล้วเราก็จะหยุดพูดกันสามวันก็จะปรับค่าปรับแสนหนึ่งถึงจะคุยด้วย
สุดยอดพี่หนุ่ม คบกันดีจริง เอาไว้อย่างนี้

เอ้าชายไทยอายุ ผู้เสียชีวิตสองคน ผู้ชายอายุห้าสิบเรากำลัง

เราสังเกตผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยมีเบาหวานทั้งคู่เลย
อย่างคนไทยอายุห้าสิบสามปี
นะครับเขามีโรคประจำตัวคือเบาหวานครับผม
เพราะฉะนั้นผู้เสียชีวิตทั้งสองคนมีโรคบ่อย
คนไทยหน้าที่คือตรวจน้ำตาลทุกวันนี้มันตรวจได้ใช่ไหมที่แบบว่าซื้อเครื่องเจาะเองแล้วมาตรวจน้ำตาลอะ
ได้ ได้ ตรวจคือผมอะมีอยู่ช่วงนึงผมก็ตรวจบ่อยมาก เออก็คือเป็น test เนี่ยแหละจิ้มตึ้งก็ตรวจอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้ มีปัญหาอืม เป็นเครื่อง อ่า
ถ้าเกิด๑๒๖ สองครั้งก็ไปหาหมอเลยเป็นเบาหวาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เครื่องตรวจน้ำตาลมันไม่ได้แพงหรอก ถ้ามีโอกาสคุณตรวจไว้ก่อน เพราะว่าเราสังเกตผู้เสียชีวิตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีโรคเบาหวานหมดเลย
อันนี้คือสิ่งที่หมอเขาค่อนข้างจะพูดมาแต่มันก็ไม่ได้ยืนยันแต่เอาง่ายว่าโควิดมันอาจจะเป็นโรคแทรกซ้อน
อย่างที่เรารู้ว่าโควิดเนี่ยเสียชีวิตน้อยมากถ้าคุณไม่มีโรคประจำตัว ถูก ถ้าสุขภาพแข็งแรงนะ
ถ้าคุณไม่มีเบาหวานถ้าคุณไม่มีความดันถ้าคุณไม่มีอะไรเนี่ยโควิดจะทำอะไรคุณไม่ได้
แต่ถ้าสมมุติคุณมีโรคเบาหวานอยู่แล้วหรืออะไรโควิดมันทำร้ายคุณได้แน่นอน
จะชอบร่างกายอ่อนแอ ถูกนะฮะในขณะที่วันนี้รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เขาเปิดเผยถึงการเยียวยาวันนี้แหละคนจับตาว่า การเยียวยา โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ว่าการแจกเงินเยียวยาประชาชน สามพันห้า
บาทสองเดือนซึ่งเรานำเสนอข่าวนี้กันมาพอสมควรแล้วนะครับ
จะเป็นการโอนเข้าผ่านโครงการเราชนะ
คำถามว่าเมื่อไหร่จะได้บางคนบอกว่าสิ้นเดือนนี้เราได้กันแล้ว
ช้าสุดคือต้นเดือนกุมภาพันธ์
วันนี้เขาบอกว่า เรายังต้องรอพิจารณากันอยู่นะฮะ

เราชนะเนี่ยเราจะต้องพิจารณากันอยู่โดยจะจ่ายจากฐานอาชีพ
หรือพื้นที่ที่แนวคิดมีการพูดคุยกันในรัฐบาลคือ
ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดตอนนี้ ยี่สิบแปด จังหวัด
ไอ้ยี่สิบแปดจังหวัดเนี่ยเพราะถือว่าครอบคลุมพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ
ส่วนใหญ่ของประเทศทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ย

แต่มันก็จะมีมาตรการอะไรอย่างอื่นมากมาย

แต่มีการเตรียมงบประมาณไว้ที่สองแสนล้านบาท
ล้านบาทเนี่ยเพื่อให้คนไทยจำนวนนึงเนี่ย
พ้นทุกข์แล้วก็มีความสุขนะครับ
อาจจะเป็นรูปแบบในสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วก็ทยอยใช้ตามร้านค้าตามจุดต่าง

ครับผม อะไรที่ อะไร ไม่
มันต้องทำไมการให้ต้องมีคอนดิชั่นเยอะแยะมากมายคุณแม่ แต่อย่าง

อันนี้สมมุติบอกว่าจ่ายเพราะยี่สิบแปดจังหวัดที่การคุมเข้มสูงสุดใช่ไหมคุณแม่
อ้าวแล้วจังหวัดที่ยี่สิบเก้า สามสิบเขาไม่เดือดร้อนเหรอ?
ไม่ใช่ถ้าสมมุติเขาประกาศเคอร์ฟิลล์อันนั้นต้องเยียวยาเว้ย

แต่วันนี้เขายังไม่ประกาศเคอร์ฟิลล์ไง
แต่ก็หมายว่าตอนนี้ก็ให้อำนาจทางผู้ว่าแต่ละจังหวัด

แต่โรงเรียนก็ปิดตรงนี้ทุกคนก็ปิดเหมือนกันหมดอย่างนี้

จังหวัดเขาอาจจะแบบว่า ไม่รู้ออกจากบ้านไม่ได้

อาจจะเป็นมาตรการใครว่าจากร้อยลงไปถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคน
คนที่ได้รับผลกระทบสูงสุดก็ได้ร้อยเต็ม
หลั่นกันไป ลดแล้วหลั่นกันไปอย่างเงี้ย นั่นแหละก็ต้องรอ

อันนี้คืออย่างแรกคือไอ้ที่เราชนะเนี่ย
ต้องติดตามว่าคอรมอเขาจะว่ายังไง
ก็น่าจะได้คำตอบสักวันอังคารหน้า
นะสิบเก้าใช่ไหมฮะที่คอรมอลจะมีการประชุมใหม่วันที่สิบเก้าเนี่ย
ก็จะดูว่าเราชนะคนละครึ่งเฟสสองหรืออะไรก็แล้วแต่
มาตรการทั้งหมดที่มองอะไรที่รัฐบาลเขาเตรียมไว้ฮะนะฮะ
มันจะผ่านคอรมอลหรือเปล่า โอเค
แต่อีกสิ่งหนึ่ง อะไรครับ อ้าว สิ่งหนึ่ง นี่ไง วันนี้ต้องมีสติ อั สิ่งหนึ่งอะไรครับนนี้เป็น
เป็นผู้ร่วมงานที่ดีมีการส่งมีการอะไร
เป็นยังไงนะเธอตอนนี้เห็นชอบสัมภาษณ์
วัคซีน ก็รออยู่นี่ไงกำลังจะมานี่ไง
ตอนแรกเราจะได้ของจากออกฟองออกฟอร์ส

ซึ่งเขาบอกว่าสรุปแล้วคนไทยอาจจะได้ฉีดอันนี้

ก่อนเขาจะเหมือนกับมีมีรุ่นนี้มาก่อน

แล้วก็อยู่ระหว่างการรอตอบกลับอย่างเป็นทางการว่า

ว่าเฮ้ยมันเอฟเฟคมันมีแบบว่าผลต่อต้านแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนี่

ซึ่งรัฐบาลไทยกำลังไปขอข้อมูลเท็จจริงมา
ซึ่งขั้นตอนขอขึ้นทะเบียนกับคณะออยก็คือองค์การอาหารและยาเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นให้ทราบ
ซึ่งการติดตามและการแถลงผลการศึกษาเนี่ย
มีการใช้คำว่าประสิทธิภาพภาพรวมอยู่ที่
ห้าสิบจุดสี่ อันนี้แหละคือสิ่งที่คนไทยกังวลกันเยอะ ครับ
ว่าเฮ้ยมันแค่ห้าสิบจุดสี่เพราะว่าอย่างแบบว่า
ของของบางตัวมันไปแปดสิบเก้าสิบกันแล้ว

อันนี้คือประเด็นที่คนไทยกำลังพูดถึงกันอยู่ว่า เออเขาบอก ซิโนแวคเนี่ยเหรอ
หมายความว่าระหว่างคนฉีดกับไม่ฉีดเนี่ย
มีอาการติดเชื้อแตกต่างกันไปพี่
โดยป้องกันไม่ให้ติดเชื้อเลยอยู่ที่
ประเด็นคือการทดลองนี้ทำในพื้นที่ที่มีการระบาดสูง
ก็จะมีอาสาสมัครส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเอาง่ายคือเขาก็เริ่มฉีดกับบุคลากรทางการแพ
ทย์ก่อน จึงมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว คือเขาไม่ได้ไปฉีดคนทั่วไปเขาไม่ได้มาฉีดประชาชนอย่างเรา เขาเอาไอ้ตัวเนี้ยไปทดลองกับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด อะฮะ ครับ อา ครับ มา
มันก็เลยมีโอกาสกลับมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยนี่เป็นเพียงการแถลงของผู้ผลิตวัคซีน
แล้วก็สถาบันวิจัยให้ข้อมูลเท่านั้น
เราต้องรอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อแผนการฉีดวัคซีนของไทยเลย
ทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
ทำไมในนี้เขาเขียนว่าคุณสายลมที่พัดเป็นวงกลมน้องคนนี้ส่งมาอีกแล้ว
เพิ่งเห็นพี่มดดำเนี่ยเอาสายรองเท้ามาร้อยใส่เสื้อ
เป็นดีไซน์พี่เออเป็นดีไซน์ อันนี้เป็นดีไซเนอร์ เป็นสายรองเท้า
ไม่รู้เขาก็ทำ กางเกงด้วยกางเกงก็เป็น
องด้วย ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์นี้ข้ามได้ไหมคะ

ครับผม ยังไงดีครับ
แต่ใส่แล้วเหมือนคนล่มเหมือนกันนะเปล่าอะ
มันรัดมันรัดระวังนะ ระวังเลื้อยรัดคอ
ก็รอรอดูไอ้เจ้าชิโนแวคนะฮะว่า
ก็ยังมีหลายตัวมีไฟเซอร์ของอเมริกา แต่ตัวนี้ที่ยุโรป
มันบอกไม่ได้เลย เออบอกไม่ได้เพราะมันยังไม่ไม่รู้ว่าใครลองอะไรยังไง บอกไม่ได้

ของไทยก็ยังรออยู่ใช่ไหมคุณแม่ ของไทยอะ ของไทยอีกโอ้ย
ของไทยคืออะไร ของไทย อันนั้นใบยา แรก ที่จุฬาทำห้าร้อยบาท ที่ทำแบบใบยาสูบ
อันนั้นก็อยู่ในเครือของใบยา
ก็คือทางจุฬาใช่ไหมฮะแต่อันนั้นคือก็

ก็ต้องรอคือตอนนี้เขาก็เหมือนกับระดมทุนกันอยู่ที่จะทำอะไรอย่าง
ตอนนี้มันเพิ่งเอาง่ายว่าก็ได้ระดมทุนกันได้แล้วได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วล่ะ
เริ่มทดลองแล้ว ก็ตอนนี้เราทดลองกับหนูกับลิงเสร็จแล้ว
ต่อไปเนี้ยเราก็จะมาทดลองกับมนุษย์ซึ่ง stage แต่ละ stage คือแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ก็ต้องไปสเตจหนึ่งก็ต้องเริ่มกับมนุษย์สเตจหนึ่ง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อฉีดไปปุ๊บมันจะต่อต้านหรืออะไรดีขึ้นหรือเปล่า
ฉีดคุณ คุณต้องฉีด ฉันจะฉีดเธอ ฉันจะไปเป็นตัวแทนฉีด เออ อ๋อจริงเหรอ เออ
เพราะทางการก็จะบอกว่าเรื่องคุณหนุ่มอะ
ทุกครั้งที่มีไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องกุ้งอะไรอย่างนี้พี่หนุ่มเป็นคนแรกที่
กินก่อน ดังนั้นประชาชนจะมีความเชื่อมั่นในคุณหนุ่มกัญชัยสูงแล้วนะคุณหนุ่มกัญชัยต้องฉีด
ผมจะเอาคุณไปใส่กรงอยู่ข้างหนู

ครับผมนี่คน มนุษย์

มาผสมกับยานอนหลับ ที่ ชื่อว่าเอ่อ อ่า ฮะ

ที่ก็จะเจอสามตัวผสมกันบางที่เจอหกตัวผสมกัน
แล้วแต่สูตรว่ามันจะลงแบบไหนอะไรยัง ไง แต่ล่าสุดมันมีอีก อืม ฮึ
ตัวนึงโผล่มาอีกแล้ว ชื่อว่าทะเลทราย ฮะ นี่ ที่เขาไปเจอคนเสียชีวิตที่วังหิน คืออะไรวะ ยาชื่อว่าทะเลทราย อะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันทำมาจากอะไร อ่านสิ
เว้ย คือในนี้เขาไม่ได้บอก เรื่องของเรื่องเนี่ยอาจจะนี่ในข้อมูล
นี้ไม่ได้บอกถึงรายละเอียดของผู้เสพก็คือจริงๆแล้ววันนี้
ถ้าที่ผมตามเรื่องนี้มาก็ คือว่ามันมีเพื่อนกัน สองคนโทรไปอะฮะอืม
สั่งซื้อยาจากสถานที่แห่งหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงสองคนนี้
กับ อ่าเขาเขาเสพเค แล้วก็โทรไปสั่งซื้อเคปรากฏว่าเอ่อ อือฮึ อ่า
พอสั่งเสร็จเนี่ยยามาส่งมาส่งแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่เค อืม
เป็นอีกตัวหนึ่งผู้หญิงก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เคนี่อันนี้คือ
มีการพูดคุยตอบโต้ในไลน์กันเลยนะ เออไม่ใช่เคที่ฉันสั่ง อ่าฮะ
อย่างเงี้ยบอกไอ้ตัวเนี้ยดีกว่า แรงกว่าแ ต่ว่าตอนใช้เนี่ยให้บด อืม อืม
แล้วก็ใช้แค่นิดเดียวพอนะ ผู้หญิงกับเพื่อนเนี่ยก็เลย อ่าฮะ
เทคพอเทคปุ๊บอ้วกแตกเลยพุ่งปุ๊บแบบเมาหนักเลย เสร็จปุ๊บก็กลับไปที่ ฮะ
บ้านผู้ หญิงก็กลับไปที่บ้านไปนอนอยู่ห้องแฟน พอกลับไปถึงบ้าน อืมอืมฮึ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยังคุยกันได้อยู่นะก็ยังแบบก็เมาอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บก็นอนหลับไปตื่นมาอีกทีบ่ายสามโมงก็ยังโอเคยังคุยกันอยู่
ยังแบบแต่ก็เมายังไม่ฟื้น หลังจากนั้นผ่านไปนอนต่อตื่นไปอีกทีตี
สามโทรศัพท์จากเพื่อนที่เขาเทคด้วยเนี่ยโทรศัพท์มาถามว่าอาการเป็น
ยังไงบ้าง ตัวแฟนผู้ชายผู้ชายก็รับ เขาบอกเออเดี๋ยวไป อ่าฮะ อืม
ถามให้ไปปลุกแฟนตายไปแล้ว ตายเลย เรียบร้อยไม่ตื่น
ช่วงนี้สังเกตไหมว่าคนตายจากยาเสพติดเยอะมากนะ ปรากฏว่าไอ้ยาตัวเนี้ย
ที่บอกไปก็คือมันชื่อว่าทะเลทราย อ่ามีอีกตัวหนึ่ง อืมอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้คือตัวก็นี่ก็แรงเหมือนกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ
ต้องระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเทคไม่ได้เลย
บางครั้งเนี่ยตอนนี้ที่เขาลือกันก็คือว่าเขาลือนะใช่ไหมว่า
ก็คือไอ้เคตามีนเนี่ยไอ้ยาเคเนี่ยตัวเนี้ย ขาดตลาด ขาดตลาด อ่า
เป็นเพราะว่าตำรวจกวาดจับหนักหรือว่าด้วยของโควิดอะไรก็แล้วแต่มันส่งกันลำบาก
ก็เลยไม่ค่อยมีปรากฏว่าก็จะมีคนที่มันเก็บไอ้ยาตัวนี้เอาไว้ฮะ
แล้วก็มาผสม แล้วก็ขายทีนี้ไอ้นักเทคเนี่ยที่เคยเทคอยู่เนี่ยมันก็จะลงแดงอืม ฮะ
ก็อยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปใช้ปรากฏว่าร่างกายมันเกินต้านไง อือฮึโอโดส
คิดว่าตัวเองเอาอยู่ก็โอเวอร์โดสแล้วก็ตาย
แล้วก็จะมีอีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งนึงเนี่ยก็คือไปผสมเหมือนกัน
ไอ้เคนมผงเนี่ยครับเอ่อผสมนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วก็เอ่อ
ไปใช้ในงานของตัวเองดูก่อนปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามันแฮปปี้เพราะมันอยู่นาน
อืม อ่า อืม ก็เลยผสมออกมาขาย ปรากฏทำให้มีคนตาย เออ
มันก็มีเนี่ยมันก็มีแหล่งอะไรมาแบบนี้ตอนนี้ตำรวจเขาก็ตามกวาดล้างแล้ว
เพราะมันอันตรายมากคืออย่าไปคิดว่าตัวเองเอาอยู่ไอ้คนที่เอาอยู่เนี่ยนะ
เอาอยู่เนี่ยตายไปเมื่อวาน แต่ไอ้คนเอาไม่อยู่เนี่ยวันนี้ยังอยู่ ยังรอดอืม รอดอยู่ สังเกต
แล้วคนที่ตายเด็กทั้งนั้นเลยนะยี่สิบต้นต้นสิบกว่าทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ใช่แบบว่าคนเท่าคนแก่นะเธอ อายุสิบกว่ายี่สิบกว่า ก็นั่นไง ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบาง คนเนี่ยนะ ตายสิบเก้ายี่สิบ เขาเรียกอะไรอะสภาวะทางจิตเนี่ย อืม
สูญเสียแบบถาวรคือพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นบ้าตลอดชีวิต เป็นวิกลจริตไปเลยอะพี่
เป็นบ้าเลยล่ะตลอดชีวิตเออ ก็ไปเลยอะ พูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
คือมันไปทำลายประสาทหมดเลยมันหนักมากเพราะมันมีหลายตัวไปผสมกันแล้วก็ใช้

ยาตัวอื่นถ้าสมมุติคุณเคยปาต้งปาร์ตี้มาอะไรอย่างนี้
เออมันอาจจะแบบเช้ามาเราจะยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ต้องดีขึ้น

แต่ปรากฏว่าไอ้ยาที่เขาทำเองคิดเองผสมเองอะ

แล้วส่วนใหญ่ตายแบบไม่รู้ตัวอาการแบบว่าป๊อกป๊อกคืดอะเธอ

คือคือหายใจไม่ออกเนี่ยง่วงซึมเหนื่อยล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงร่างกายสูญเสีย
ก็ลมหายใจเนี่ยอ่อนแรงแล้วก็มึนงงป๊อกเลย

โอเวอร์โดสก็คืออาการก็คือจะซึมลึก

ซึมลึกแล้วก็แบบนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ เนี่ยเอาแต่นี่ไม่ใช่
อันนี้อันนี้เหมือนกับเป็นอันนี้เป็นเสพอย่างนี้เป็นแบบนี้
แต่ว่าคนที่แต่ว่าคนที่ที่เทคแล้วโอเวอร์โดสเนี่ย

ก็คือจะแบบรั่วหลุดแบบซึมลึกนิ่งเรียกไม่ตอบ
เออแล้วหลังจากนั้นก็จะเหมือนกับมีการแบบมือเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็น้ำลายฟูมปากแล้วไปเลย ไปเลย
แต่เขาบอกคนที่คนที่ไปส่วนใหญ่จะทานร่วมกับแอลกอฮอล์พี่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

คือเทคก็ตาย จะไปพูดว่ากินกับแอลกอฮอล์แล้วถึงตาย เหรอ
ไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจผิดแบบนั้นนะเออเทคก็อย่างเดียวก็ตาย
ไม่ต้องกินเหล้าหรอกตาย ใช่ คือมันอันตรายด้วยกันหมดอะ
มันอันตรายมากกว่าโอเคมันอันตรายมากกว่ายาเสพติดที่ผ่านมา
เพราะมันผสมอะไรเราก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ มันตายแบบหลายคนตอนนี้ถ้าสมมติเขาบอกเกินสิบสองไปแล้วนะ เกินสิบสองแล้วก็เรายังไม่รู้อันนี้คือยอดที่รู้มา อืม ฮะ นั่นแสดงว่าแหล่งที่พี่แพร่กระจายออกไปนี่แสดงว่ามันก็
ต้องส่งไปถึงหลายๆคนหลายๆที่ถูกไหมคะ มัน ก็ตอนนี้ทั่ว กรุงเทพ แล้วอะ คือ ใช่ ก็ก็เขาก็เขาก็นั่นกันน่ะ อืม
เราปิดชายแดนหมดใช่ไหมตอนนี้เราระวังพม่ากันหมดใช่ไหมล่ะช่อง ทางธรรมชาติ ยาเสพติดมันก็เข้าไม่ได้อาจ จะพูดกันแบบตรงไปตรงมา อืม อ่าฮะ อืมค่ะ

เอาเองก็คือเอาไอ้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วสมมุติมีอยู่น้อยนึง
ก็เอามาผสมกันเองบางทีบอกว่าผสมยานอนหลับ
ผสมเฮโลอินบางคนไปเจอถึงสารหนู
ที่เมื่อวานกัญชัยบอกไงว่าเขาจับกันมาสามจุด

จุดอะเจอไปเจอมาไม่เหมือนกันเลยเว้ยอืม
สารหนูนี่ผมไม่รู้ เออแต่ว่าที่รู้ๆอะมันจะมี เกลือ นะฮะ อะไร เลี่ยมๆนะเมื่อวานไอตัว
ส่วนผสมของเกลือเกลือที่เขาเรียกว่าบาสซอล
คือมันเป็นเป็นยาเสพติดอย่างหนึ่งเหมือนกัน เออมัน เอาจริงเหรอ

ถูกป่ะให้กับกินแก้นอนหลับแก้เครียดอะไรอย่างนี้

อันนี้เพราะว่าอันตรายมาก
สารพ่อแม่ต้องมานั่งร้องไห้ อืม จริง แล้วราคามันแบบว่า ไม่ได้แพงมากนะ อ่าฮะหกร้อยห้าร้อยนะครับ

ที่ลาวแล้วก็เวียดนามครับมี หิมะตก ลาวหิมะตกเพื่อนฉันส่งมาบอกเธอ
มันอยู่ห่างจากเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยไม่ไกลด้วย
เขาบอกทางเหนือของลาวเพื่อนฉันบอกว่าที่เวียงจันทร์อากาศหนาว
เรามาลองติดตามกันจากกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพหิมะตก
ที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามครับคุณผู้ชมแล้วก็เมืองเชียงขวางสปปลาวนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนประเทศเวียดนามนะครับทำให้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
แม้กระทั่งสปปลาวที่อยู่ติดกับประเทศไทยยังมีหิมะตกลงมาได้

ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีหิมะตกลงมาได้เช่นกันหรือเปล่า
ล่าสุดครับผู้เชี่ยวชาญของอ่าของแบบจำลองด้านภูมิอากาศนะครับ
ของสถาบันสารสนเทศนะครับทรัพยากรน้ำนะฮะ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนะครับแล้วก็นวัตกรรม
อธิบายว่าเมืองซาปาเนี่ยกับรอยต่อของระหว่างเวียดนามกับสปลาวนั้นเนี่ย
มีหิมะตกได้เป็นบางปีอยู่แล้วครับแต่ไม่บ่อยนะครับ
ส่วนสาเหตุที่หิมะตกในบริเวณนี้เนี่ยเป็นเพราะบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีน
อย่างรุนแรงมากที่สำคัญคือศูนย์กลางของความกดอากาศสูงเนี่ย
ไหลลงมาจนบริเวณจีนตอนล่างนะครับทำให้วงวงเขาเรียกว่าวงการแผ่
ของบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยมีความรุนแรงสามารถแผ่ไปถึงซาปา
ประเทศเวียดนาม และก็เมืองเชียงขวางที่อยู่ชายแดนเวียดนามแล้วก็ลาวได้นะครับ
ซึ่งหากถามว่าประเทศไทยมีโอกาสจะหิมะตกได้หรือไม่ผู้เชี่ยวชาญก็จากวาฟรอมนะครับผม
ชี้แจงว่าหากมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แรงมากๆก็จะแผ่ลงมาแบบตรงๆก็อาจจะเกิดหิมะตกได้เช่นเดียวกัน
แต่ในความเป็นจริงก็คือเมื่อบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาประเทศจีนนั้นเนี่ยก่อนจะมาถึงประเทศไทยก็จะมีเทือกเขาฮิมาลัยเนี่ยกั้นเอาไว้ขวางเอาไว้อยู่
แล้วก็เคลื่อนที่มาทางตะวันออกของประเทศไทยแผ่เป็นแนวทะแยงนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีลมที่จะเข้าตรงๆโอกาสจึงเกิดหิมะตกเนี่ยจึงแทบไม่มีเลย
อุตุไม่หนาวหรอกไม่หนาวหรอกแม่บอกอย่างเงี้ยหนาว เขาบอก
แล้วก็อากาศอาจจะขึ้นสามถึงห้าองศา
กับมีหมอกตอนเช้าสำหรับมรสุมแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบนะฮะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงระลอกใหม่

กูก็ไม่ได้เรียนพ่อแม่กูส่งไปกูก็ไม่ตั้งใจเรียนเด็กหนุ่ม
ก็เห็นคุณ พูดอย่างนี้ผมก็อยาก จะรู้ว่าไอ้ อากาศสูง สูง ก็ สคริปต์สคริปต์ไม่สคริปต์สคริปต์

ความกดอากาศสูงมาความเย็นมันก็จะมาด้วย

ความกดอากาศสูงร้อนความกดอากาศต่ำมาเย็น
ก็นี่กำลังบอกว่าความกดอากาศสูงเนี่ย

แล้วก็เสริมลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยตอนบน
ถึงหนาวมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้จะทำให้เกิดคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นภาคเหนือ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยก็อากาศจะเย็น
ลง สองถึงสี่ องศา แต่ครั้งนี้เสียใจเพราะว่าไม่เห็นแฟชั่นหนาวของคุณแม่เลยอะ
กูนึกว่ากูเสพยาเคนมผงเถอะ กูนึกว่ากู
เขพยาเคนอนผมศึกปิดแอร์หมดเลยนุ่ม

ปิดก็ข้างนอกคนอื่นเขาหนาวกันไงเธอ

กูนึกว่ากูเสพยาเคนมผงเธอจะตายคารายการ
ไงเมื่อวานเนี้ย เหงื่อแตกอะใบพัดมาอย่างนี้เลย
ด่าไหมด่าไหม โอ้โหตอนนี้ฉันสงบแล้ว สาบานไหม สาบานไหมให้ตายไหม แล้วฉันก็อ่านอาการอะอาการหายใจไม่ออก อัดเหงื่อออกอุ้ยตายแล้วกูเสพยา เหงื่อเริ่มมา

ไม่รู้ตัวหรือเปล่าจริง ครับผม สักพักให้เปิดแอร์ค่อยชั่วหน่อย

ฟอร์ดเกียร์อานะถอยชนนะสองคันนะ

จริงเดี๋ยวกลับมา
ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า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
อ่าดอกแรก อ่าพอเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะฟอร์ดคันนี้เนี่ยก็ยักแย่ยักยันแล้วก็ค่อยๆขับลงไปอ้าวไปไหนแล้วจ๊ะ
นะฮะอันนี้ภาพ นะฮะ ไปไหนล่ะ ไปภาพเอาไปไหนล่ะ
อันนี้เอาที่ดูตั้งแต่ต้น อันตั้งแต่อะเมื่อกี้เนี่ยนะเขา
แต่ทีนี้รถเบ้นคันนี้เขาจะกลับบ้าน อืม เขาจะกลับบ้านเขา อ่า อืม
แล้วก็จะลงไปเห็นไหมเป็นจะลงจากทางด่วนนะเนาะ ครับผม
ที่ไปศรีนครินพี่ อ่าศรีนครินทร์อ่าเนี่ยนะฮะคันนี้เขาจะกลับบ้าน
เขาอยู่แล้วเขาก็ขับไปเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ปรากฏพอมาแบบนี้ดูนะฮะเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นฟอร์ดคันนี้
ทำยังไง ดูนะ จอดจอดปุ๊บแล้วก็ หลังจากนั้นจอดจอดอยู่
ค่อยค่อยถอยไปฮะมันถอยเลยเอออ่านี่นะมามาแล้วจ้ะมาแล้วฮะ

ก็เขาก็ไม่เกี่ยวด้วยอืมข้างล่างหลุดเลยเหรอคะเนี่ย
ครับเสร็จปุ๊บเอาอีกมันจะถอยมาอีก อ่า ฮะ
ก็ขับลงไปมันเกิดอะไรขึ้นวะอย่างเงี้ยก็อะเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าฟอร์ดคันนี้
ก็เนี่ยแหละฮะจอดแล้วก็เดี๋ยวจะถอยกลับมาอีกนะ

คราวนี้เขาก็กังวลใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ยักแย่ยักยันเอามามา มามามา แล้วมา แล้วมาแล้วมันมาแล้ว เสร็จปุ๊บ คันนี้ ก็ขับพุ่งไปอย่างนี้เลย นี่ หลังจากนั้นไอ้ฟอร์ดคันนี้ก็ขับตามไปประกบข้างๆเขา มาแล้วมา นะฮะอันนี้ครั้งที่สองนะฮะ ยังไงโอ้โห หลุดมาได้ตรง นี้ ว้ายหลบไม่ได้แล้ว หลบไม่ทันหลบไม่ทัน
อ๋อเหรอ คือจะเอาเรื่องเขาให้ได้อะ ไปประกบข้างๆเขาแล้วก็ลดกระจกลงเป็นผู้ชายขับนะฮะแล้วก็มองหน้าหลังจากนั้นก็ขับ
หนีไป หลังจากนี้มีการไปตรวจสอบนะฮะมีการเขาจำทะเบียนได้ ไปตรวจ เฮ้ยครับ
ตอนนี้ตำรวจก็แน่นอนครับตามอยู่แล้วนะฮะ
ล่าสุดนะฮะทางผู้เสียหายก็โพสต์ข้อความคืบหน้านะครับ
อัปเดตตอนนี้ตำรวจค้นทะเบียนรถคันที่ถอยชนได้เรียบร้อย
เจอชื่อเจ้าของรถจดเป็นชื่อบริษัทรอความคืบหน้าอยู่นะครับ
ขณะที่ทางตำรวจสนประเวศเองตอนนี้ก็เตรียมออกหมายนะฮะ
เป็นออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถคันดังกล่าวเนี่ยให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหาทำให้เสียทรัพย์และชนแล้วหนีนะฮะจากพฤติกรรม
แล้วก็ไม่ได้เป็นคดีจราจรแต่เข้าข่ายคดีอาญา
อืม ครับ เนื่องจากตั้งใจที่จะถอยชนด้วย
มาแสดงความคิดเห็นว่าเอ่อโดนรถคันนี้เนี่ย
ถอยชนเหมือนกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี
หกสาม แถววิภาวดีโรงพยาบาลวิภาวดี
แจ้งความไว้แล้วนะฮะที่สนผลโยธิน
ยังตามตัวไม่ได้เลย ต่อมาเจ้าของรถ อือฮึ
เบนท์คันนี้นะฮะที่ถูกถอยชนเนี่ย เขาเป็นสัตวแพทย์หญิง ครับอืม
เข้ามาสอบถามว่าฟอร์ดคันนี้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวได้เบาะแสเพิ่มเติมให้นักข่าวค่ะ จะแจ้งให้
ใช่ค่ะจำทะเบียนได้แม่นมากของเราปาดหน้าก่อน

โอ้โหนี่ทำไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะเจอคุณหน่อยไม่ได้
ทำไมพี่หนุ่ม ขับชนมันก่อน
อย่ามาปากเก่งอุ้ย รถเฉียวรถแค่แบบ เป็นรอย ไม่ต้องรถเฉียวหรอกแค่ล้อสะกิดนิดนึงก็เป็นอะไรเนี่ยกูนอน

นี่เขาทำการบ้านนี่ เชิญครับ
อย่างที่บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยช่วงนี้อย่าไปตุนไว้เยอะ
พ่อค้าแม่ขายหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพิษจากโควิดด้วย
แล้วก็ไม่มีการเดินทางข้ามจังหวัดกันด้วย
เนื่องจากมีการผลิตหวยเพิ่มใช้คำหวยไม่ได้ใช่ไหม

ต้องแบบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกวันนี้มันรวมชุดไม่ได้
การเดินทางข้ามจังหวัดก็ยังไม่ได้
เป็นเรื่องของภาครัฐขอความร่วมมือเพื่อหยุดการเดินทางของเชื้อ
ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยสิ่งที่เราช่วยได้คือไม่เดินทางเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ค้าสลากินแบ่งรายย่อยจังหวัดเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยยอดจะไปอยู่ที่อุดรนครพนมสกลนคร

เอาง่ายอีสานตอนบนจะเป็นจุดที่ขายลอตเตอรี่สูงที่สุดครับ

ไม่ผมกำลังดูข้อความอยู่ เออน้องซันฟลาวเขาบอกคนเมื่อกี้โรคจิตหรือเปล่า
ที่ขับรถชนเนี่ยเขาเออเขาของเข้ามา

คือเขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อน

อยู่ที่ระยองไม่สามารถเดินทางกลับไปขายลอตเตอรี่ที่ระยองได้พี่หนุ่ม
เผยว่าในงวดนี้ขายลอตเตอรี่ยากแบบสุดเลยอะ
โดยเฉพาะพื้นที่ห้าจังหวัดที่เสี่ยงสูง
อย่างระยองนั้นตนคนหนึ่งแหละที่ลำบากเพราะว่าเดินทางมารับลอตเตอรี่ที่จังหวัดเลยกับครอบครัว
แต่กลับไปขายไม่ได้ก็คือลอตเตอรี่ก็ต้องอยู่ติดมือเขาไปเลยนะฮะเมื่อกลับไปปุ๊บมันก็จะต้องเสี่ยงโควิดนะครับ
ตนจึงใช้วิธีการจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ ไอ้การถ่ายออนไลน์ของพวกเขาเนี่ย ครับผม
เขาก็จะใช้การถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ขายว่าตอนนี้มีเลขนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้เห็นไหม
ซึ่งทุกคนเขาก็จะมีรายชื่อเขาอยู่ในไลน์ นะลูกค้าเก่าแต่เอาจริงว่ามันก็เสี่ยงทั้งสองฝ่าย
ครับเพราะว่าลอตเตอรี่มันต้องซื้อมาขายไปเงินสดถูกต้องไหมล่ะแต่คนนี้จะไป
นะฮะ พอสมมุติถ้าเกิดหนูโอนซื้อไปเนี่ย ตัวจริงไม่ได้กลับมาแล้วปรากฏถูกรางวัลก็ หายไปอีก
หายไปเลยใช่ไหมล่ะ แก้วอีก
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำเช่นนี้แต่ถ้าไม่เสี่ยง ติดมือ ไม่มีกินมากกว่า
ถ้ามันติดมือเมื่อไหร่มันติดไม่มีกินซึ่งงวดเนี้ยเขารับภาระไปคือเป็นแสนนะฮะ อือฮึ
ขายไม่ออกงวดหนึ่งก็เท่ากับเงินแสนของคุณหายไปแล้วแล้ววินาทีนี้เงินแสนหายากจะตาย

ก็ไม่รู้คุณแม่มันสองจิตสองใจว่า จะซื้อก็ ทำไมอะทำไม

ทุกทีก็จะมีคนมาขายคือมาถึงบ้านไง
เขาก็จะมาตามแผงขับจักรยานมาใช่ไหมแล้วก็ให้เราเลือกไง
แต่ตอนนี้คือไปเดินทางไปไหนก็ไม่ได้ก็โดนตรวจสอบ
ที่เราจะไปออกไปซื้อที่ตลาดมันก็ไม่มีขายแล้ว

สมมุติว่าไปจอดรถที่ปั๊มส่วนใหญ่จะมีแผงมา
แผงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกพี่เช้าช่วยหน่อย

แล้วก็บอกว่าพี่ถามว่าทำไมถึงขายไม่ได้ เขาตอบ

คนเนี่ยกลัวไปจับลอตเตอรี่แล้วเป็นโควิด
เขาก็เลยแก้วิธีการคือเขาเอาลอตเตอรี่อันนั้นเนี่ย

เดี๋ยวนี้ผมต้องขายวิธีการนี้แล้ว
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าขายแบบนี้ถึงขายได้
แต่ถ้าเป็นใบมาไม่มีซองพลาสติกขายไม่ได้ อืม ขายไม่ได้ น่าสงสารนะ น่าสงสารเขาจริงๆพี่
น่าสงสารมาก ครับ นะฮะก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยแล้วกัน ก็ซื้อมานิดนึงนะ ครับก็เอาตัวเลขที่แบบชอบชอบ อืมอืม สุดท้ายพี่เชาก็เลยช่วยเขามาหลายชุดหน่อยใช่ไหมคะ ก็ ฉันถึงบอกว่า เธอดูเอาง่ายๆอะอย่างเงี้ยอย่าไปนับดูแม่เธอนั่นแหละ
แม่หล่อนจากที่เคยซื้อเดือนงวดละเท่าไหร่เท่าไหร่

เพราะซื้อมาทั้งปีไม่เคยถูกไงเลยบอกให้พักก่อนแม่

ที่บ้าน สุดไอ้ อ๋อที่บ้านเนี่ยบ้านเช่าไง

บอกเลยสุดเรื่องนี้จริง

ทำไมรู้ป่ะไอ้บ้านหลังเนี้ยของนุ๊กนะ

ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะไอ้คนที่มาเช่าเนี่ย
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมมันเคยมีกรณีของ
ที่บุกไปบ้านของคู่อลิแล้วโดนคู่อลิ
ยิงใส่อะจำได้ใช่ไหม

เป็นคนเช่าบ้านนุ๊ก นั่นดอกแรกแล้ว
เออ แล้วปรากฏว่าเอ่อ อือหือ

เขาขายถุงมือของแพทย์

ทำไมพี่ แม่งไปเอาถุงมือที่ใช้แล้วอะ

แล้วแม่งเข้าไปในเครื่องซักผ้าที่บ้าน
แล้วก็เอาถุงมือมาย้อมสีแล้วแม่งมาตาก

คือเขาไปเจออะไรรู้ป่ะไปเจอเครื่องซักผ้าเนี่ย
หลายเครื่องมากเลยอยู่หลังบ้าน
เออเสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจเขาอายัดเอาไว้

แล้วในนั้นน่ะนุ๊กเนี่ยในนี้เขาบอกโคตรเหม็น

เพราะเอาถุงมือเข้าไปซักในนี้

แล้วบ้านนุ๊กนะเละเทะหมดเลย
เขาบอกมีอยู่โซนนึงเนี่ยสีฟ้าที่ว่าเอามา

เอามาใช้แบบว่าใช้ทำสีถุงมือเนี่ย

อยู่ดีเนี่ยมันไปสร้างโกดังอยู่ข้างในบ้านเขา

ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยบ้านหลังนี้ดูดิ

ค่าไฟที่ว่าจ่ายเรื่องของซักไอ้พวก
หลังเนี้ยถูกเช่าในชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ เป็นแม่ อ่า
ของคนนี้คนนี้เขามีนามอีกนามเขามีชื่อเขามีหลายชื่ออมมี
ชื่อเพชรชื่อตรีเพชรชื่อวินชื่ออะไรอย่างนี้ต่างนานา
ชื่อวินก็เป็นคือหนึ่งอันเรียกเป็นวินกันแล้วกัน
คือวินก็มาเหมือนกับเป็นลูกของแม่เขาอะแม่เขาก็มาเช่าบ้านหลังนี้
แล้ววินก็ไปอยู่ เออแล้วก็เนี่ยไปทำแบบเนี้ย อืม
เสร็จปุ๊บตอนนุ๊กเข้าไปดูบ้านตอนเขาไปเช็คบ้านนะ

ผมบ้านพี่นะผมดูแลอย่างดี
นู่นเนี่ยแต่เละหมดเลยลุกร้องไห้เลยอะ

นะฮะ เพราะว่า เออ คิดอะไรมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วมันบอกเธอ
แล้วดูดินั่นน่ะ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

ไปที่สอนอเพื่อจะไปคุยเรื่องของหนี้
หนี้แปดหมื่นไอ้แปดหมื่นเนี่ยค่าน้ำค่าไฟปรากฏตำรวจบอกอ้าวบ้านคุณนุ๊กเหรอ
เนี่ยมันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น ก็เลยจ้าเอ๋กันนุกถึงได้รู้แล้วก็ไปดูบ้านหลังนี้ โอ้โห
เลย ช็อกสิ ช็อกซินิมา
สุดยอดอะเออสุดเลยอันนี้
แบบสองครั้งที่โดนอย่างเงี้ย แล้วคิดดูดิมันทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าไอ้ถุงมือยางอะ อืม
ไม่รู้ว่าใครแม่งเอาไปใช้บ้างอะ เออแล้วเป็นถุงมือที่ใช้แล้วแล้วเอามาซักในเครื่องซักผ้า อ่า
แล้วไม่รู้ว่าหลุดอยู่ในตลาดตอนนี้เท่าไหร่ด้วย ก็นั่นไงเขาคาดว่าเป็นอย่างนั้นนะ อือฮึ
เนี่ยแล้วดูดิอีกเละเขะขะอย่างเงี้ยแล้วก็จะแพ็คเสร็จแล้วก็ขาย

สุดติ่งกระดิ่งแมว ครับผมเฟียฟ้ามะพร้าวแก้ว
ช่วงหน้าแพทย์พาวเวอร์แพทพบกับเพื่อนรักมดดำ

ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนนางบอกอย่าไปพูดว่านางเปลี่ยนชื่อนางไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เธอนี่มันเลวเลวมันเลวได้ใจจริงๆเลยเนาะ
มันเลวแบบว่า มันเลวผิดมนุษย์มานาน
ไม่คุณแม่ แต่สุดท้ายก็ทำให้รู้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเราปรับตัวเราก็อยู่ต่อได้ จริง

ถูกไหมอย่างวีกิฟต์ซะหน่อยครับแม่วีกิฟต์ซะหน่อย
หรอกเมื่อกี้กำลังพูดเรื่องนี้กันอยู่คุณผู้ชม
เรื่องของสินค้า ที่แบบว่าวันนี้มันก็มีแบบในรายการครับผม
ที่จะต้องขายกันอย่างนี้บางคนรู้สึกว่ารับไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีท็อกสินค้าแบบนี้แล้วเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

คือมันต้องเปลี่ยนไปมันต้องอยู่ให้ได้
วิวัฒนาการของโลกมันเปลี่ยนไปแล้วพี่
เรื่องของเงินในการที่แบบว่าต้องมีเงินมาผลิตรายการอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมีลูกค้าแบบนี้เข้ามา
นี่ครับ แต่ฉันมีมดลูกฉันกินใหญ่เลยนะเธอ
แต่เมื่อก่อนแต่เมื่อก่อน ตอนนี้มีแต่ลูกมดเนาะ
เคยหุ้นกันแล้วตีกันไง

ดังพันกรเธอ ตกลงเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อใช่ไหม

ชื่ออัลบั้มนางเพลงที่เพราะที่สุด

ทำไมดังจะเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้ได้ยังไง
นกสิกรินส่งมาอีมอสมึงโทรไปถามดังหน่อยทำไมอะ

ก็คือแพทย์เพราะว่าแพทย์ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ

กับคุณโอ้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเธอท้องไม่รับนี่ไงนุ่ม

คู่อะ เปลี่ยนสิ ดัง เปลี่ยนทั้งคู่เปลี่ยนทั้งคู่ มีทางเป็นของตัวเอง นะฮะ ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว ถูก งานนี้เราเอาแฟน

มีโอกาสกลับมาร่วมงานเพลงกันอีก ขณะที่แพทออกมาโพสต์อือฮึ

เป็นฟ้าหลังฝนของนางนะจริงเนาะก็สิบ
หกปีเขาบอกว่าเขาออกมาใหม่พี่หนุ่ม
เขาตกใจกับไลน์เขาตกใจกับแบบว่า

พี่หนุ่มนึกออกป่ะมันยังเป็นแบบเราย้อนกลับไปสิบหกปีที่แล้วอะ

ยังทันอยู่เพราะว่าตอนนั้นมันที่มันดังมาจาก มีซีรีส์เธอ ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนเนี้ยอันนี้บอก
เมื่อก่อนเนี้ยถ้าน้องที่เล่นทวิตเตอร์อยู่นะแล้วรู้จักไหมแบบ
บีบีที่เมื่อก่อนแบล็คเบอรี่ที่เขาแบบเหมือนต้องใช้ PIN add หากันอะ เออหรือถ้ารู้จัก ใช่
นี่ ผมรักคุณ
สวัสดีค่ะหนึ่งห้าสองคนลิงค่ะ มีอะไรจะส่งคะ ครับผม
น่าจะเป็นรุ่นโฟนลิงก์แพ็คลิงก์นั่นแหละ จริง น่าจะเป็น ใช่ป่ะ ใช่ไหม เป็น

สิบปีตอนที่เขาเข้าไปมันก็อาจจะแบบแค่เป็นแบบว่า
พันแปดพันแปดหรืออะไรอย่างเงี้ย

โฟนลิงก์ไม่ทันน้องฟาเวอร์ซันฟาวบอก

แล้วตามมาติ๊ดฝากข้อความไว้
เราก็ต้องโทรศัพท์ไปหาที่ศูนย์ว่าเขามาฝากข้อความอะไรเราไว้
คือตอนที่เขาไปมันเป็นอีกโลกนึงเขาออกมาเนี่ยเป็นอีกโลกนึง

ตอนนี้เขาก็ต้องปรับตัวเองให้อยู่ได้อย่างเช่นที่เขาออกไปมันไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะ

เวียเวีย เวียสร้างเนื้อสร้างตัวธุรกิจรุ่งเรืองรวยเข้าขั้นไฮโซอีกหนึ่งคนครับคุณผู้ชมครับ
เป็นพระเอกที่ชีวิตดีอย่างต่อเนื่องสำหรับหนุ่มเวียสุโกลวัฒน์นะครับ
ถ้าใครติดตามเนี่ยจะรู้ว่าเ จ้าตัว ชอบทำ ธุรกิจ มากๆ เวียนมันหล่อ จริงนะ หล่อมาก
ซึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจฟิตเน็ต

เจ้าตัวเนี่ยได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนในวงการนะครับ
ทุ่มงบไปกว่า สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ซึ่งหนุ่มเวียเป็นประธานบริหารสาขารังสิตนะครับ
และเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ขยายพื้นที่ใช้เงินไปกว่า สามสิบ ล้านบาท
เรียกว่าเข้าขั้นไฮโซครับผม

ต้องเอาเล็บจิกแต่กูก็ใช้ ใช่
มาพร้อมกับไฮไฟท์

ที่เราทำรายการอะไรล่วงรับตับแตกกันอะเนาะ

เออต้องค่อยจิ้มค่อยจิ้มค่อยจิ้ม

โอ้โหสมัยก่อนสนุกมากเลยนะ

อัปเดตนะฮะอาการล่าสุดของหม่อมหลวงสุริวัลครับ

โทรไม่ค่อยติดต้องหาสัญญาณนิดนึงนะฮะ

ผมก็มัวแต่อ่านเรื่องดักแก่นี่แหละ

ถ้าอ่านภาษาไทยออกก็อ่านสคริปต์ก็มีทำสคริปต์ให้อ่าน
ไปดูอาการของทางหม่อมหลวงสุรีวันนะฮะ
เผยขยับขาได้แต่ยังตัวซีดให้เลือดตลอดนะครับ
จากกรณีที่หม่อมหลวงสุรีกรสุรีวันสุริยงนะครับ
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลหลังจากเส้นเลือดในสมองแตกนะฮะ
แล้วก็มีเลือดออกทางสมองซี่ขวาต้องผ่าตัดสมอง
ต้องให้เลือดตลอดเวลาล่าสุดนะครับ
สามีของทางหม่อมหลวงสุริวัลเนี่ยนะฮะ
ก็ได้โพสต์อัปเดตอาการระบุนะครับบอกว่าวันพุธที่ สิบสาม
ผมขอขอบคุณทุกท่านสื่อทุกสำนัก
ที่ช่วยกันกระจายข่าวเรื่องรับบริจาคเลือดให้กับทางคุณปุ้ม
ที่โรงพยาบาลภูมิพลและต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
คือผู้ที่มาบริจาคเลือดทั้งที่โรงพยาบาลที่สภากาชาติหรือที่อื่น
และแจ้งเจตจำนงนะครับว่ามอบให้กับทางคุณปุ้มด้วย ครับผม
ด้วยความรักและความห่วงใยจากท่านทำให้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่ฝากขอบคุณและให้ข้อมูลว่าที่นี่จะเก็บเลือดไว้ได้เพียงหนึ่งเดือน
ภากาชาติหรือทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับและบริจาคได้ทุกกรุ๊ปเลือดด้วย
ส่วนอาการของพี่ปุ้มดีขึ้นมากแล้วรู้สึกตัวดีขยับขาได้ทั้งสองข้าง
มีการตอบรับในระดับที่โอเคแต่ตัวยังซีดต้องให้เลือดอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ทางสภากชาติก็ขอบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ขาดขาดแคลนหนักมากนะครับผมตรงนี้นะฮะ

แล้วก็หม่อมหลวงสุรรณสุริยงก็เล่นหนังนะฮะมากว่า สี่สิบ เรื่อง
โด่งดังจากเรื่องเพชรตัดหยกนั่นเองนะฮะ
เล่นกับคุณสรพงษ์ชาตรีนะแล้วก็มีเดวิดเจียงชีเจ้าเฉียน
เป็นสิฉันไปฉันทำพิธีกรกับนางใหม่ๆฉันเสียกับนางเรื่องนี้แหละโอเค

สวัสดีครับ สวัสดีครับ